พาคุณผู้ชมไปดูหุ่นยนต์กู้ภัยนะครับในงานนิทัศกาลวิศวกรรมครั้งที่ สิบเจ็ด
เป็นผลงานทั้งเรื่องของเทคโนโลยีทันสมัยที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้
ติดตามพร้อมกันกับคุณกมลวันการีพัฒน์
หุ่นยนต์สำรวจภายในอาคารเพื่อลดความเสี่ยงของทีมกู้ภัย
ในการเข้าไปในพื้นที่อันตราย
ที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหว
มาโชว์ความสามารถในงานนิทัศกาลวิชาการทางวิศวกรรมครั้งที่ สิบเจ็ด
หรือนิทัศน์ครั้งที่ สิบเจ็ด ค่ะ
ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีจุฬา
คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ได้ระดมพลังคณาจารย์และนิสิต
นำผลงานวิจัยและการสร้างสรรค์นวัตกรรมกว่า หนึ่งร้อย ผลงานมาจัดแสดง

สนับสนุนนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์

เราอยากให้นิสิตของเราเนี่ยพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง
ในอดีตเนี่ยเราอาจจะเน้นการเรียนการสอนที่เป็นค่อนข้างให้
อาจารย์จะเข้ามาแล้วก็บรรยายในห้องแล้วก็
ศูนย์ ซึ่งเน้นในเรื่องของการเรียนแบบมีส่วนร่วม
ตัวนิสิตเองเนี่ยผู้เรียนเนี่ยจะได้มีโอกาส
รับประสบการณ์จริงจากการเรียน
ผลงานทางวิชาการในครั้งนี้
นำเสนอในรูปแบบนิทัศกาลมีชีวิต
พบกับระบบหุ่นยนต์ส่งของในอาคารหลายชั้น
หุ่นยนต์ทำงานส่งของไปยังจุดหมายในอาคาร
และเคลื่อนที่หลบสิ่งกิดขวางแบบอัตโนมัติค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจค่ะ
ซึ่งน้องค่ะบอกว่าในอนาคต
เราจะมีการพูดคุยกับหุ่นยนต์มากยิ่งขึ้น

เกี่ยวกับการจับอารมณ์บนใบหน้าค่ะ

แม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
มีการป้อนข้อมูลลักษณะใบหน้า
ในอารมณ์ต่างกว่า สี่ร้อย ใบหน้าเข้าในโปรแกรม

โกรธ เสียใจ และตื่นเต้นค่ะ
โซนสุดท้ายคือสมาร์ทซิตี้
จำลองการสร้างเมืองที่เพิ่มความสะดวกสบาย

โดยไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อม
ผู้ที่สนใจสัมผัสโลกแห่งอนาคต

นิทรรศการวิชาการทางวิศวกรรมครั้งที่ สิบเจ็ด

ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพัน
ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน